ไปร้านข้าวแกงดีกว่าคุณค่ะ
เพราะว่าเขาว่ากันว่าร้านข้าวแกงที่ปฐุมธานีที่นี่
ราคาข้าวแกงสิบบาท

เฮียตั้มขายยังไงสิบบาท
และข้าวตักไม่อั้นเฮียเขียนไว้เนี่ย
อยู่ที่ตำบลบางปรอกอำเภอเมืองปฐุมธานีจังหวัดปฐุมธานีนี่แหละ
ไปถึงปั๊บเจอเฮียตั้มเลย
เฮียตั้มแกงสิบบาทข้าวตักไม่อั้น

แล้วก็อยู่ริมถนนมีการตกแต่งสวยงาม
มีที่นั่งทานอย่างดีมีป้ายหน้าร้านมองเห็นชัดเจน

นี่แหละหรือว่าคุณมนตรีประดับจันทร์อายุสี่สิบสองปีนะ
ตักแกงเลยเตรียมไว้บริการลูกค้านะคะ
คือเขาต้องเตรียมเอาไว้แบบนี้เพื่อให้มีความรวดเร็ว
เขามีกับข้าวกว่าสิบห้าอย่างเอาไว้บริการไม่ว่าจะเป็น
แกงพันแนงพะโลผัดกะเพราผัดวุ้นเส้นผัดพริกกุญเชียงทอด
แล้วก็ยังมีเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายผัดพริกขิงเอ่ย
ขนมก็มีคุณกล้วยบัวชี
โอ้โหคุณมนตรีหรือว่าเฮียตั้มบอกว่า
ร้านนี้เขาจัดสรรขึ้นเพื่อหวังว่าจะช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย
ประสบปัญหาเศรษฐกิจเนาะก็คือเราเจอพิษโควิดสิบเก้ามาสองปีกว่าแล้ว
บางคนถามว่าอ้าวเฮียช่วยคนอื่นราคาขายสิบบาทเนี่ย

อยากจะบอกเลยว่าเฮียเขาใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ
รวมทั้งรักษามาตรฐานแล้วก็ป้องกันมาตรการ
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดในร้านด้วย
ที่สำคัญข้าวราคาสิบบาทตักไม่อั้นนะจ๊ะ
ข้าวคุณตักไปเลยข้าวคุณเติมได้เลยไม่อั้น
ส่วนน้ำและน้ำแข็งฟรีหนึ่งคนเอาง่ายนะ
คนต่อหนึ่งอิ่มหนึ่งมื้อจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงสามสิบบาทเท่านั้น
คุณนึกออกไหมคุณกินแกงหนึ่งอย่างสิบบาทเอาคุณอยากกินสองอย่างยี่สิบคุณอยากกินสามอย่างสามสิบ
ข้าวคุณจะตักไปกี่รอบก็ได้แล้วแต่แต่ต้องทานให้หมดนะ
คุณค่ะบอกเลยว่ามันคุ้มจริงเอาจริงสองอย่างสามอย่างก็อิ่มแล้ว
แล้วร้านเปิดตั้งแต่หกโมงจนถึงสามโมงเย็นหรือจนกว่าของจะหมด
เปิดแบบไม่มีวันหยุดใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นไปแวะชิมไปอุดหนุนได้
แกงสิบบาทข้าวตักแบบไม่อั้นเลยนะเฮียตั้มบอกมา